คุณผู้ชมคะก็หลังจากที่มีการแถลงจับมือกันกับภูมิใจไทยเมื่อวันก่อน
ก็ไม่เห็นข่าวคราวของคุณจตุรนเลย
ก็ปรากฏว่ามีข่าวลือขึ้นมาคุณผู้ชม

เนี่ยคุณจตุรนเนี่ยขนสอสอยี่สิบสี่คนย้ายไปแล้วค่ะ

คือมันเป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นจากเพจหนึ่งโพสต์ข้อความนะคะ
ว่านายจาตุรนเตรียมขน ยี่สิบสี่ สสย้ายซบพรรคก้าวไกล
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ได้เจอ
นะคะทางทีมของเพื่อไทยที่เขาแถลงข่าว
ก็เลยต้องเข้าไปถามหน่อยค่ะว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงนะคะ
ไปถามหัวหน้าพักในแพทย์ชนน่าน
ก็บอกเพิ่งได้ยินเรื่องนี้จากสื่อนี่แหละ
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะ
ประชุมสอสอเมื่อวานนี้ก็ยังทานข้าวด้วยกันอยู่เลย
ก็ไม่ได้มีการเกริ่นไม่ได้มีการบอกอะไร
ไม่ได้คำตอบไปถามคุณภูมิชัยต่อ

คุณบุญธรรมบอกเมื่อวานเนี่ยคุณจตุรนยังร่วมประชุมกับพรรค
ก็ยังสนับสนุนให้พักเดินในแนวทางนี้

กระแสข่าวนี้ไปถามคุณจาตุรนเองแล้วกัน

แต่ยืนยันว่าพักเพื่อไทยไม่มีปัญหา
ทุกคนบอกว่าเข้าใจใน เหตุผลของพรรคค่ะตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องที่อยู่ในนโยบายพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว เรื่องคุณจาตุรนต์ผมเห็นในสื่อนะครับ ในการ
ยังยืนยันสนับสนุนให้เราเดินแนวทางนี้ต่อไป
เพื่อจะดึงให้เกิดการตั้งรัฐบาลที่จะแก้วิกฤตได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคุณจตุรนกับยี่สิบสี่เนี่ย

หรือคุณต้องไปสัมภาษณ์คุณจตุรนที่เป็นตัวเป็นๆ
บอกมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราก็ต้องแก้ไขปัญหา
เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่มีปัญหานั้น
ทั้งสองท่านก็ตอบแบบนี้นะคะ

โทรไปคุยกับคุณจตุรนเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะคะคุณจตุรนยืนยันบอกว่าไม่จริง
ข่าวนั้นเป็นข่าวเท็จไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด

หลายปีก่อนมีนักการเมืองคนหนึ่งไปต่างประเทศ

ก็ลือกันไปว่านักการเมืองคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
พอกลับมาปุ๊บต้องรีบไปใต้ถุนสภาแถลงข่าว
บอกว่าผมยังไม่ตายผมเนี่ยต้องทำแบบนั้นไหม
แล้วคุณจตุรนอันนี้ตอบนักข่าวเสร็จ
ก็ยังไปโพสต์ทวิตเตอร์นะคะเพื่อยืนยันข้อความเดียวกัน
กับที่บอกผู้สื่อข่าวเลยเนี่ยค่ะหลายปีก่อน
การเมืองคนหนึ่งไปต่างประเทศไม่ได้กลับพร้อมคณะ
คนลือกันว่าเสียชีวิตแล้วต้องแถลงข่าวแบบนี้ไหม ครับ
คือคุณจตุรนบอกผมไม่น่าจะต้องทำในแบบเดียวกันนะ

ใครสงสัยก็ไปหารัฐธรรมนูลอ่านเอาสสย้ายพักได้ที่ไหน
ถ้าดูตามรัฐธรรมนูลปี หกสิบ จะพบว่า
กรณีสสย้ายพักเองจะสิ้นสภาพสอสอโดยทันที
ต้องให้พักมีมติขับออกเท่านั้น

ซึ่งก็มีบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง ค่ะ
ก็ชัดเจนจากคุณจตุรนค่ะ